ก็เป็นเรื่องเตือนภัยเหมือนกันนะคะคือเป็นนางแบบสาว
เขาไปถ่ายรีวิวที่พักที่เชียงใหม่

สังเกตนะคืออะไรผุบโผล่อยู่ด้านบนนะคุณ อยู่ด้านบนเนี่ย
ระหว่างกำแพงกับใต้หลังคา
คุณตอนนั้นน่ะคือเธออาบน้ำเสร็จแล้วนะกำลังแต่งตัว
อันนี้คือโทรศัพท์มือถือ
นางแบบสาวถูกช่างภาพที่เพิ่งจะถ่ายภาพ

พอเปิดดูมือถือโอ้โหหลักฐานมันมัดตัว

ทีนี้เธอก็เลยมาโพสต์เตือนภัยเอาไว้แบบนี้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ฝั่งผู้เสียหายเราเรียกคุณส้มแล้วกันอายุ ยี่สิบสี่ ปี

สามหมื่นแปด จ้างงานนางแบบถ่ายแบบที่พักรีวิวแอบ

โอ้พอโพสต์ไปนะคนเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยโอ้
อันนี้คือในผู้ติดตามของช่างภาพนะคะ
เขาก็สร้างโปรไฟล์ในโซเชียลได้ดีนะ
เอาภาพนางบ่งนางแบบใส่เอาภาพผลงานเขาใส่เข้าไป
และยังประกาศหานางแบบอย่างต่อเนื่องนะ

คนไปคอมเมนต์เพียบเลยนะเป็นพันน่ะ
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณส้มหน่อยค่ะ
คุณส้มบอกว่าเอาจริงนะพี่หนูเอาไว้ใจ

เพราะว่าก็เคยเป็นนักศึกษาสถาบันเดียวกันไง
พอเขาติดต่อมาว่าจ้างให้หนูไปถ่ายรีวิวที่พักที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวันที่หกสิงหาเขาจ้างหนูมาสองพัน
หนูก็ตอบตกลงทีนี้เขาก็ขับรถมารับหนู
ไปกันสามคนค่ะมีพีช่างภาพนั่นแหละ

เพราะว่าคิดดูดิพี่ไปถ่ายรีวิวห้องพัก

มากันผู้หญิงผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งจะนอนด้วยกันได้ยังไง

ใช่ทีนี้เธอก็ยังไม่ได้ถามอะไรเก็บความสงสัยไว้
แต่ทีนี้พอถ่ายรีวิวเสร็จแล้วปั๊บลงไปกินข้าวเย็น
พีช่างภาพคนนี้ท่าทางแปลก จะขึ้นไปห้องพักสองที ครับ
บอกว่าไงรู้ไหมจะไปเอารหัสไวไฟบ้างขอไปเปิดไฟบ้าง
แล้วตอนนั่งกินข้าวพีก็พฤติกรรมแปลกชวนดื่มเบียร์ตลอดเลย
คือผู้หญิงผู้เสียหายบอกเอ๊ะช่างภาพจะขึ้นห้องไปเปิดไฟทำไม
ในเมื่อห้องเปิดไฟไว้อยู่แล้วเธอก็งงสิฮะแต่ก็ไม่อยากถามนะ
ใช่แล้วเรื่องกินเบียร์นั่นเธอบอกว่าเธอปฏิเสธจริงเธอเป็นคนไม่ดื่ม
เธอก็เลยขอไปอาบน้ำตอนก่อนอาบน้ำนี่สำรวจดูในห้องน้ำหมดเลยนะก็จง ครับ
กระจกอะไรมีกล้องซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า
ทีนี้พออาบน้ำเสร็จกำลังไปใส่เสื้อผ้านี่แหละ
เมื่อกี้คลิปที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูด้วย

นี่นี่อันนี้ที่วงแดงเอาไว้เป็นมือถือ
ใช่ผู้หญิงคนนี้นะสติดีมาก
เธอตั้งสติหยิบมือถือตัวเองถ่ายสวนขึ้นไป
แบบเงียบยังไม่โวยวาย
เพราะอยากจะเก็บภาพไว้เป็นหลักฐานให้ได้
เผื่อไอ้ผู้ชายคนไหนที่มันกำลังแอบถ่ายอยู่เนี่ย
โผล่หัวขึ้นมาเธอจะ ได้เก็บภาพไว้ได้ ใช่
เนี่ยพอได้หลักฐานแล้วว่ามันมีมือถืออยู่ตรงนั้นจริง

แล้วถามพีด้วยนะเออพีเขาปฏิเสธ
ช่างภาพเขาปฏิเสธ ทำไมถึงถามช่างภาพรู้ไหม
ตัวผู้หญิงน้องผู้เสียหายบอกจำได้รุ่นโทรศัพท์

ก็เลยไปถามช่างภาพเลยเพราะช่างภาพใช้โทรศัพท์รุ่นนี้
ใช่แต่ท้ายที่สุดคุณต่อให้เขาจะปฏิเสธยังไง
พอเปิดดูในมือถืออ้าวมันมีคลิปอยู่ไง
ฝั่งช่างภาพก็ยกมือไหว้ขอโทษ
แต่พอเปิดดูเนี่ยนะไม่ใช่ตัวคุณส้มคนเดียวที่โดน
ยังมีคลิปผู้เสียหายคนอื่นอีกหลายคลิปเลย
ทีนี้ค่ะฝั่งช่างภาพนั้นก็อ้อนวอนนะ
ขอเถอะขอคุณส้มอย่าแจ้งความเลยอย่าแจ้งความเลย
แต่ทีนี้ตอนที่คุณส้มกลับมาในตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะ
คุยกับครอบครัวคุณโซ่บอกไม่ได้ละ

ไปแจ้งความเอาไว้เมื่อสิบสี่สิงหาที่ผ่านมา
แล้วบอกว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ

บอกว่าใครที่จะรับงานกับช่างภาพคนนี้
ระวังนะกลัวว่าจะโดนเหมือนเธอค่ะ

เขาก็ปฏิเสธปฏิเสธทุกอย่างเลย

เขาก็ตกใจแล้วก็ยกมือขอโทษ

มันเป็นคลิปที่เราไม่แน่ใจว่าเป็นของเราไหม
เพราะว่าตอนนั้นเราตกใจด้วยกลัวด้วย

ตอนแรกหนูจะรอชนะคดีก่อนถึงจะโพสต์

หนูเห็นเขาเริ่มโพสต์เพจโพสต์เฟสโพสต์ไอจี
เริ่มรับงานเริ่มจ้างนางแบบ

หนูก็เลยเตือนภัยเพราะว่าเห็นเขา
แบบนัดผู้หญิงไปถ่ายแบบแล้ว
นี่ค่ะอันนี้คือที่เธอให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าเนี่ยนะ
แล้วดูสิฟังจากที่เธอสัมภาษณ์
แปลว่าอะไรอะช่างภาพในพีคนนั้น

ยังโพสต์หานางแบบโพสต์โปรโมทงาน
จะมีนางแบบที่หลงเป็นเหยื่อหลงเชื่ออีกไหม
ใช่น้องส้มผู้เสียหายบอกนัดเลยสื่อคะ
สัมภาษณ์เลยค่ะเมื่อเช้าแปดโมงครึ่งนะครับ
แล้วก็ถามเธอว่าโอ้โหเธอรอดจากเหตุการณ์นั้นได้ยังไง
บอกว่าตอนที่ไปขอตรวจเช็คคลิปในมือถือของนายพีนะ
ปรากฏว่าไอ้คลิปล่าสุดที่เหมือนถ่ายเธอไว้

มันไม่เห็นเป็นลักษณะของตัวเธอเองนะฮะ
แต่เธอก็ไปดูคลิปอื่นก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนไหนตกเป็นเหยื่อบ้างนะครับ
แล้วคืนวันนั้นเลยไม่ใช่คืนวันนั้นเลยคุณ

แล้วถามว่าตลอดทางต้องนั่งไปกับช่างภาพคนนี้
แต่เธอเงียบมาตลอดทางจนกระทั่งเธอมาแจ้งความแล้วก็เธอร้องสื่อ
นะครับ นี่ยังดีนะที่มีพี่สาวเธอไปด้วยอะ
เรื่องตอนนี้อยู่ระหว่างชั้นศาลแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเล่าข่าวนี้เตือนภัยเอาไว้